คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของการโกหกนะคะ
แต่ว่ามันก็มีกรณีศึกษาอยู่บ่อยนะคะว่าการโกหกเนี่ยสุดท้ายความจริงก็ต้องเปิดเผยอยู่วันยังค่ำ
ความลับไม่มีในโลกคุณผู้ชมตามเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ
เมื่อวานนี้บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงติดต่อมาบอกว่าเป็นคุณแม่
แต่ไม่ค่อยจะมีสตางค์ขอผ่อนจ่ายได้ไหม
ครูซายก็บอกว่าก็ได้ก็ยอมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยติดต่อเข้ามาอีก
เพราะลูกชายเครียดเรียนหนักเรียนไม่ทัน ยังไม่ทันได้บอกข่าวดีลูกชายเลย
เรื่องความเป็นความตายของลูกชายตัวเอง คุณภูริพัฒน์บุญนิน นักข่าวของเราก็ติดต่อกับครูทราย
ชื่อว่านางสาวเจนจิราอายุสี่สิบอยู่ที่ตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ทีมข่าวก็ไปหาตำรวจในพื้นที่เลยนะคะคุยกับกู้ภัยทุกหน่วยในพื้นที่เลยนะคะ
สอบถามว่าเอ๊ะมีเด็กชายมสี่ผูกคอตายหรือเปล่า ครับ
ทีนี้ค่ะสิบเอ็ดโมงนางสาวเจนจิราก็คือคุณแม่เนี่ยค่ะ
ติดต่อไปหาเพื่อนครูทรายที่ชื่อว่าครูกบ แล้วสารภาพว่า เธอโกหกค่ะ อ่า
เธอโกหกโกหกว่าลูกชายผูกคอตายดูสิคะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูค่ะ
พี่เลยพิมพ์ไปหาครูซายเพราะพี่รู้ว่าลูกไม่เอาแล้วเนอะ
พี่เลยพิมพ์ไปหาผู้ชายว่าน้องผูกคอเสียชีวิต
โดยที่น้องยังไม่ได้ทำพี่ไม่รู้จะเอา ไปบอกครูซายว่ายังไง
ตอนที่ให้เขาไปผ่อนให้ ก็ไปขอร้องเขา พอตอนนี้เราจะไม่เอา ค่ะ
ของ โดย ประเด็นตรงที่ลูกเรา ไม่เอาหัว เด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่เอา ค่ะ ค่ะ ค่ะ เราก็เลยคิดว่า มันผิดตรงพี่เอง นี่นะคะเสียงสารภาพของนางสาวเจนจิราผู้เป็นแม่นะคะแต่เธอก็พูดในมุมที่ว่าก็ขอความเห็นใจเธอหน่อยเธอก็ไม่ค่อยจะมีสตางค์แต่เหมือนกับว่า
โกหกครูซายไปว่าลูกผูกคอ ตาย แต่ครูซายเนี่ยตัดสินใจไปแจ้งความนะคะ เกิดอะไร ขึ้นนะคะพี่จริง
ที่สพไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะทีนี้ค่ะเธอก็เล่าข้อมูลให้กับทีมข่าวของเราฟังนะคะ
บอกว่าตัวนางสาวเจนจิราเนี่ยส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือ
ก็เชื่อว่านางสาวเจนจิรามีลูกชายจริงๆเชื่อว่าลำบากจริงๆมีตัวตนจริงอยู่ที่ปากช่อง
ครูทรายก็เลยตอบตกลง ให้นางสาวเจนจิราทำหนังสือสัญญาขึ้นมาเอง
ถ่ายบัตรประชาชนมาให้แล้วก็ให้โอนงวดแรก หนึ่งพันสามร้อย บาท
ครูซายบอกว่าครูซายก็เลยไปซื้อให้
แท็บเล็ตให้แล้วก็ส่งแท็บเล็ตให้ได้วันจันทร์
แต่ปรากฏว่าผ่านไปแค่ไม่ถึงสองชั่วโมง
นางสาวเจนจิราบอกครูซายว่าลูกผูกคอตายแล้ว
ประเด็นคือครูซายตกใจและเสียใจมากนะคะ
โอนเงินคืนให้กับนางสาวเจนจิราทันทีในคืนนั้นเลยอะค่ะ
ซายคิดว่าเขาโชคดีที่เจอซายนะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่และด้วยชื่อเสียงอะไรที่มีเนี่ย
มันก็ถ้าเรามองในแง่ที่เราเป็นเขาคิดจะแค้นเราก็คงเอาเรื่องเขา
แต่ฝากบอกว่าณวันนี้ซายไม่โกรธเลย
ไม่โกรธแล้วก็ อยากให้เขาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตเขาเนี่ย
มันทำให้เขามีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องหนี้
เรื่องการใช้ไลฟ์สไตล์ของลูกของอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือนี่แหละด้วยแนวคิดแบบนี้
จะซื้อของแพงโดยที่แบบตัวเองไม่มีกำลังหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งมันของที่ธรรมดาพอใช้ได้มันก็น่าจะได้แล้ว

ถ้าเขาไม่ปรับไม่ปรับตัวในการแนวคิดของเขาค่ะ

แต่มันกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่โกหกขึ้นมาด้วยแบบนี้ค่ะ

ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับนางสาวเจนจิรา
ที่เป็นคุณแม่ที่โกหกเธอนะคะ
นางสาวเจนจิราก็พยายามจะขอโทษทุกอย่างอะค่ะ
ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ยอมรับว่าที่ต้องโกหกเนี่ยเพราะหาทางออกไม่ได้
นางสาวเจนจิราบอกว่าก็สั่งแท็บเล็ตผิดรุ่น
ลูกชายอยากได้ไอแพด ก็เลยไม่รู้จะหาทางออกยังไง
กุเรื่องขึ้นมาเพื่อจะขอให้ครูซายโอนเงินคืนกลับมาให้ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบนี้
ลูกชายไม่ได้ผูกคอตายลูกชายยังมีความเป็นอยู่ที่ดี
เธอก็อยากจะขอร้องครูซายว่าอย่าดำเนินคดีเธอเลย
ลำบากมากจริง
พี่โง่พี่ไม่ยอมพูดความจริง
ตอนที่พี่ขอความช่วยเหลือพี่พูดความจริง
แต่ตอนที่เราจะแคนเซิลครูเราไม่ยอมพูดความจริงกับครู
พี่ผิดพี่ผิดพี่ยอมรับพี่ผิดคุณ

อยากขอโทษครูซาย
แต่ครั้งแรกที่พี่พูดไปว่าครูเขาเหมือนร่มไม้
ช่วยเราได้พักพิง
แต่เราไปทำลายความรู้สึกของเขา
นี่นะคะเธอก็พยายามจะขอโทษทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น
วันนี้ตำรวจก็ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
วันจันทร์จะเรียกตัวนางสาวเจนจิรามาสอบปากคำนะคะ
เจ้าตัวก็ตอบรับที่จะมาพบตำรวจในวันจันทร์
ธิการนางสาวอรพินเพชรทัศน์บอกว่า
อยากจะเตือนทางผู้ปกครองนะคะ

ริงว่าบุตรหลานต้องเรียนออนไลน์
และไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารที่จะ

ให้แจ้งทางสถานศึกษาที่บุตรหลานเรียนอยู่
ให้แจ้งครูประจำชั้นเพื่อหาแนวทางแก้ไข
มันคือค่าใช้จ่ายแล้วมันก็ราคาไม่ใช่น้อย
ถ้าครอบครัวไหนมีปัญหาจริงก็ต้องแจ้งทางสถานศึกษาไป
ครับ คือปกติสถานศึกษาเขาจะสำรวจอยู่แล้ว
ว่าบ้านไหนพร้อมไม่พร้อมพร้อมมากพร้อมน้อยขนาดไหน
เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนออนไลน์นะครับ